อีกหนึ่งคดีนะครับก็คือกรณีทะเลาะวิวาดกัน

พระสงฆ์ วางหมัดแม่ไม้มวยไทย ค่ะ
กับคนขับรถตู้แล้วก็ภรรยา

ประมาณบ่ายสามโมงหนึ่งพฤษภาคม
ตามข้อมูลสองฝั่งให้ข้อมูลยังไม่ตรงกัน
ฝั่งที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าคือพระท่าน
มีอาการเหมือนกับจะขากเสลดขากน้ำลาย
แต่ยังไม่ทันได้บ้วนลงไปบนพื้นของรถ
ก็ถูกผู้หญิงคนในคลิปตำหนิต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรง

พอลงมาปุ๊บยังตามมาตำหนิไม่เลิก
พระท่านก็เลยตามคลิปนะครับ วาดมือไปที่บริเวณใบหน้า
คืออาจจะเปิดฉากก่อนแล้วก็เนี่ยครับอีลุงตุงนางกันพอสมควร
ในฝั่งของคนขับรถตู้ก็บอกว่าพระมีกิริยาอาการไม่เหมาะสม
ว่าค่าโดยสารแพงพูดจามาตลอดเส้นทาง
ก็เลยนิมนต์ให้ท่านลงระหว่างทางที่บขศโพนทองที่๑๐๑
วันนี้ความคืบหน้านะครับคือตามกำหนดการคือสองฝ่ายต้องมาเจอกัน
คือบขศก็ต้องมาในฝั่งคนขับและภรรยาของคนขับ
ก็ต้องมาเจอต้องมาจ่ายค่าปรับและมาเคลียร์ในเรื่องนี้
แต่สุดท้ายวันนี้สามีภรรยาคนขับและแฟนไม่ได้มานะครับ
ทำให้ตัวแทนบริษัทต้องจ่ายเงินให้
คือผู้ประกอบการโดนปรับ สี่หมื่น
คนขับโดนปรับ ห้าพัน ภรรยาโดนปรับอีก ห้าพัน
รวมแล้ว ห้าหมื่น บาทวันนี้ตัวแทนบริษัทจ่ายแทนทั้งหมดนะครับ
โดยตัวแทนบริษัทร้อยเอ็ดเสรภูมิขนส่งจำกัด
ก็เดินทางไปจ่ายเงินค่าปรับครับกับขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด
หลังเกิดเหตุคนขับรถตู้โดยสารสายร้อยเอ็ดมุกดาหาร
ซึ่งเป็นรถร่วมโดยสารในสังกัดเนี่ย
ทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกายกับพระสงฆ์
ซึ่งเป็นผู้โดยสารหลังจากตามข่าว
นะครับก็อย่างที่บอกสองกระแสมีเสียงโวยวาย
ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็
สุดท้ายลงไม้ลงมือใส่กันนะครับ
โดยบริษัทร้อยเอ็ดเสรภูมิขนส่งจำกัด

ในฐานะผู้ประกอบการที่ปล่อยประละเลย

ยังไม่พอครับจ่ายแทนรถตู้ ห้าพัน บาท
ก็คือจ่ายแทนคนขับในความผิด
ฐานแสดงกิริยามารยาทและพฤติกรรมไม่สุภาพ
แล้วก็ต้องจ่ายเงินแทนภรรยาของคนขับรถตู้อีก ห้าพัน บาท
เพราะไม่มีใบอนุญาตให้เป็นผู้ประจำรถ
แต่มาปฏิบัติหน้าที่เก็บค่าโดยสาร

ดังนั้นวันนี้เบ็ดเสร็จแล้วรวมทั้งสิ้น

แล้วก็สั่งพักงานคนขับรถหนึ่งเดือน
ก่อนจะกลับไปขับรถตู้อีกครั้ง
จะต้องผ่านการอบรมกับกรมการขนส่งทางบกด้วย

ถูกสั่งห้ามขึ้นไปเก็บค่าโดยสารบนรถเด็ดขาด
เพราะปกติแล้วรถตู้เนี่ยไม่มีพนักงานเก็บค่าโดยสารอยู่แล้ว

วิ่งระหว่างจังหวัดเนี่ยเขาจะต้องจ่ายเงินที่
บริเวณคนขายตั๋วมีตู้ขายตั๋วอยู่นะครับ
ก็จะมีคนนั่งจ่ายตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็ขึ้นรถ
โชว์ตัวให้พนักงานดูแล้วก็นั่งไป
จะไม่มีการเก็บค่าโดยสารระหว่างทาง

วันนี้ไม่ได้มาพบกับเจ้าหน้าที่นะครับ

มีเพียงแค่บริษัทต้นสังกัดเท่านั้น

ก็คือขนส่งและตำรวจจะหารือกันในเรื่องนี้

ส่วนกรณีที่มีคนไปแสดงความเห็น

ต้องรอสอบสวนข้อเท็จจริงอีกครั้ง
ถ้าหากว่าผิดจริงก็จะมีบทลงโทษ
แล้วก็มีการเสียค่าปรับเพิ่มอีกด้วย
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกพันศักดิ์อุปพงศ์นะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด

โดยบอกว่าแม้จะไม่ได้มีการแจ้งความจากทั้งสองฝ่าย

ในข้อหาทำร้ายร่างกายและก่อเหตุทะเลาวิวาส

คราวนี้หลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วพระสงฆ์ท่านเนี่ย

ท่านก็มียื่นไม้ยื่นมือออกไปด้วยนะครับ

อยู่ที่วัดสุธรรมารามตำบลนาใน
อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร

เพื่อดำเนินคดีร่วมก่อเหตุทะเลาวิวาส

อาจจะต้องออกหมายจับตามระเบียบของกฎหมายนะครับ
รวมถึงสองสามีภรรยาก็ต้องเรียกมาสอบสวน

ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม

เพราะตอนนี้สามคนยังไม่ไปเจอตำรวจเลยนะครับ
คนขับภรรยาแล้วก็พระสงฆ์